หิวเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามเรามาดูมาได้สักพักก็หิวเหมือนกัน
ติดตามเลยในตลอดกินวันนี้จะพาไปกินขนมเบื้องโบราณ
โอ้โหบอกว่าเป็นเบื้องยวนสูตรโบราณ
เจ้านี้ยืนหนึ่งในปัตตะพีจริง
อะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
จังหวัดอุทัย อุทัยธานีครับเขาขายอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ค่ะ
ถนนคนเดินตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานี
ผมว่าคนอุทัยน่าจะรู้ว่าตรงนี้เดินแล้วได้ของอร่อยกลับไป

หรือที่เรียกกันติดปากว่า ป้าเล็ก ว่า ป้าเล็กจ๋า
นมเบื้องป้าเล็กจ้า ป้าเล็กบอกว่าขนมเบื้องที่ร้านเนี่ยเป็นสูตรโบราณ
มีการสืบทอดกันมานานกว่าสี่สิบปีจากรุ่นแม่แล้วเขาใช้เตาถ่าน อืม
มันหอมหอมหวนชวนลิ้มลองฮะแป้งขนมเบื้องของที่นี่
ส่วนประกอบสำคัญนะบอกเลยป้าเล็กแกไม่หวงอยู่แล้ว
มีแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้าเกลือไข่ไก่ผงขมิ้นให้ได้สีให้ได้กลิ่นไง
แล้วก็มีความหอมกับกะทิแล้วก็น้ำปูนสายส่วนไส้มะพร้าวขุดเชื่อมกับน้ำตาล
หัวใช้โป๊สับถั่วลิสงเต้าหู้ถั่วงอกผักชี อืม
มาแน่นมาครบแล้วพับพับแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ น่ากินมาก
เขาบอกว่าได้กลิ่นหอมจริงกับการทอดแบบใช้เตาถ่านเอางี้
เขาบอกว่าต้องกินคู่กับนี่น้ำจิ้มอาจารย์ที่ใส่แตงกวากับพริกดองแบบนี้

แพ้ถึงสามสิบบาทใส่ไข่สามสิบห้า

เฮ้ยราคาไม่แพง
ทางร้านเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์ที่ถนนคนเดิน

นั่นหมายความว่าคุณต้องรอวันเสาร์ก่อนนะ

ค่อยไปทานหรือถ้าคุณอยากทานจริง

ลองโทรไปหาเขาไหมลองโทรไปสอบถามป้าเล็ก
หก ห้า สี่ สอง ศูนย์ หก เก้า สาม สอง
ป้าเล็ก เพิ่งจะวันจันทร์แต่อยากกินแล้ว

เออใจเย็นถึงเวลาค่อยโทรไป
นะลองไปทานกันดูผมแนะนำให้แล้ว